ติดตามคดีนี้กันต่อที่ลำปางนะครับ
ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันนะฮะ
คดีที่หนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
เสียชีวิตที่ป่าข้างทางนะครับ
ลักษณะใบหน้ายังไม่แน่ชัดว่าถูกทุบตี
หรือว่าถูกยิงเข้าที่ใบหน้านะฮะ
เลือดอาบแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ

คดีนี้มีความคืบหน้าตรงที่สารอนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
หลังจากเมื่อวานมีการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะครับ

ก่อคดีทางเพศมาสองรอบเพิ่งจะพ้นคุกมาแปดเดือน
แล้วก็ตอนนี้มีการพบรถของผู้ตายจอดทิ้งใกล้ทุ่งนา
แต่อีกสิ่งสำคัญหนึ่งการตามหาน้องปิงปอง
ที่บอกว่าเป็นแฟนสาววัยสิบสี่ปี
แล้วก็เป็นคนที่อยู่กับน้องเบนวัยสิบเจ็ดปีผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ใช่ปิงปองยังหายไปนะฮะ
แม่และครอบครัวยังเป็นห่วงมากนะครับ
คุณผู้ชมฮะเอาเรื่องของคดีฆ่าเบนก่อนนะครับ
สารจังหวัดลำปางอนุมัติหมายจับนายชัยวัดบุญการิน
อายุ สี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดลำปางในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
แต่มีรายงานว่าผู้ต้องหาที่เมื่อคืนเอามาสอบปากคำยังให้การปฏิเสธนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาเคยก่อคดีเกี่ยวกับทางเพศมาแล้วสองครั้ง
จะออกจากเรือนจำมาได้ไม่ถึงแปดเดือน

สำหรับนายชัยวัดถูกคุมตัวมาสอบตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปางเปิดเผย
ว่าจากการสืบสวนผู้ต้องหาว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายจริง
ก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไป
และเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธนะครับ
ส่วนสาเหตุการตายตอนแรกที่ออกมา
บอกว่าพบรูคล้ายกระสุนปืน
บนใบหน้าของคนตายหรือว่าเบนวัยสิบเจ็ดปี
แท้จริงแล้วผู้ตายไม่ได้ถูกยิงนะฮะ
แต่ถูกตีด้วยของแข็งไม่ทราบชนิด

เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นกระสุนลูกปลายใช่ไหม

บอกว่าหน้าเป็นรูเลยนะฮะสภาพศพเนี่ยนะฮะ
แต่ตอนหลังการชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ก็พบว่าถูกตีด้วยของแข็งนะฮะ
ขณะที่เช้าวันนี้ชุดสืบสวนสพแม่ทะ
นำกำลังไปติดตามหารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ซึ่งจากการเค้นสอบผู้ต้องหา
ผู้ต้องหานำไปจอดไว้บริเวณกระท่อม
คอกวัวของญาติในสวนใกล้ทุ่งนา
ในพื้นที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะนี่แหละครับ
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อช่วงประมาณเกือบสามทุ่ม
ของวันเสาร์ที่ผ่านมา หก พฤษภาคม
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดไว้ที่บ้านญาติ
โดยมาพร้อมกับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าคือน้องปิงปอง

โดยผู้ต้องหาบอกญาติว่าขอฝากรถคันนี้ไว้ก่อน
และจะไปหาบ้านเช่าให้ภรรยาน้อย
ก่อนที่จะเอารถจักรยานยนต์อีกคันออกไป
แล้วก็กลับมาช่วงสายของวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็นำรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดไว้ที่หลังกระท่อมนี่แหละครับ
กระทั่งเช้าวันนี้ชุดสืบสวนก็ติดตามมาเจอรถของผู้ตาย
นี่คันนี้นะฮะของน้องเบนผู้ตายนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยยังเชื่อว่าน้องปิงปองตอนนี้ที่ศูนย์หายไปเนี่ย
จะยังปลอดภัย และเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามค้นหานะครับ ค่ะ
ทางด้านครอบครัวของน้องปิงปองก็เป็นห่วงมาก

คุณแม่ของน้องปิงปองซึ่งตอนนี้ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กคือตามหาลูกสาวอยู่แล้วนะคุณนะ
บอกว่าจะรู้ไหมว่าพ่อแม่เป็นห่วงอยู่ยังไงอยู่แบบไหน
จะกินจะนอนแบบไหนรีบติดต่อมานะ
แม่รอรออย่างมีความหวังเห็นข้อความนี้แล้วจากแม่
รีบติดต่อกลับมาแม่จะอยู่ข้างเสมอ
ถึงแม้จะต้องเจอกับอะไรนะครับ
แล้วก็มีข้อความเหมือนผ่านทางแชทหนึ่งนะคุณนะ
คุณแม่เนี่ยทั้งแชทแล้วก็ทั้งโทรไปหาลูกปิงปองเนี่ย
โทรไปหาน้องปิงปองเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหไม่มีการติดต่อกลับนะฮะ
แม่ถามปองอยู่ไหนลูกติดต่อหาแม่
น้องอยู่ไหนติดต่อมาหาแม่หน่อยนะฮะแม่รอน้องอยู่
แม่จะบดาน้องเลยในภาษาเมืองนะฮะภาษาเหนือนะครับ
ขอให้น้องปลอดภัยแม่เชื่อว่าน้องยังปลอดภัยอยู่

แม่จะบดาคือจะไม่ดุไม่ด่าน้องเลย
ขอให้น้องกลับมาอย่างปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับ

ตำรวจบอกว่าน่าจะยังปลอดภัยอยู่
คุณผู้ชมฮะคดีนี้ต้องติดตามสองเรื่อง
เรื่องของคดีฆาตกรรมนายเบนนะครับ

ก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของน้องปิงปองที่หายไปอย่างปริศนา